ทางกรมศิลปากรเตรียมเปิดให้นักเรียนนักศึกษาที่มีฝีมือค่ะ เข้าร่วมกันในการจัดสร้างพระโกศจันทร์สำหรับงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายใต้การกำกับดูแลของสำนักช่างสิบหมู่ค่ะ
นายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยถึงความพร้อมในการจัดสร้างพระโกศจันทร์สำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า
ทางกรมศิลปากรได้หารือกับสำนักช่างสิบหมู่ว่าในงานพระราชพิธีในครั้งนี้ควรเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ซึ่งงานส่วนที่เปิดโอกาสให้ได้มากที่สุดก็คือการทำพระโกศจันทร์โดยจะประกาศให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่มีฝีมือเข้าร่วมและให้ทางสำนักช่างสิบหมู่ทำการทดสอบฝีมือก่อนนะคะว่าผู้สมัครมีฝีมือมากน้อยขนาดไหนเพื่อจัดให้ทำชิ้นงานได้อย่างเหมาะสมโดยเฉพาะส่วนของการฉลุลายไม้ที่ใช้ฝี

นายอนันต์บอกว่าสำหรับตัวแบบพระโกศจันทร์ณขณะนี้นะคะ
สำนักช่างสิบหมู่ได้ออกแบบเอาไว้แล้ว
แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ในเรื่องลวดลายที่ยังไม่นิ่ง
ไม่นำแบบมาเปิดเผยเพราะอยากให้แบบสมบูรณ์มากที่สุดก่อน
เมื่อเสร็จสมบูรณ์และจะถึงเวลาเหมาะสม
จะมีการเปิดแบบพร้อมกับแบบของพระเมรุมาตร
ซึ่งมั่นใจว่าจะต้องมีความสวยงามสมพระเกียรติ
เนื่องจากเป็นพระโกรธจันทร์ของพระมหากษัตริย์ของประเทศ

ได้เริ่มดำเนินการตัดเลื่อยและแปรรูปไม้จันหอมแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่มีการกำหนดขนาดและปริมาตรเพื่อนำไปใช้สร้างพระโกศจันทร์
ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็ววันนี้
ส่วนวันนี้นะคะทางคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
และบุรณปฏิสังขรราชรสและพระยานมาศงาน

ร่วมกับเชิญผู้แทนจากสำนักพระราชวังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหารือและรายงานสิ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้ว

ถวายพระเพลิงพระบรมศพ อาทิร่างแบบพระเมรุมาตร
ร่างแบบพระโกศจันทร์รวมถึงแผนงานที่ต้องดำเนินงานในลำดับต่อไปค่ะ